ทีนี้ไปดูเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาคบกับแฟนมาตั้งแต่เรียนม .สี่
จนสุดท้ายก็จบมหาวิทยาลัย
ตัวเองไปเป็นทหารเกณฑ์สุดท้ายโดนแฟนบอกเลิก
ประชดชีวิตด้วยการไปขโมยของกับรถที่จอดตามท้องถนนแบบนี้ครับ
สุดท้ายโดนทั้งคนโดนทั้งหมาไล่
แต่เหตุผลมันก็ไม่ใช่นะทำไปเพราะประชดผิดหวังในความรักแต่ไปขโมยของอันนี้หนึ่งประเด็น
ประเด็นที่สองต้องย้ำเตือนกันเพราะหลายคนจอดรถไม่ยอมล็อกรถ คนร้ายก็เลยเปิดไปขโมยของได้แบบง่ายๆนะฮะ

คนร้ายเดินไปเปิดประตูรถเขาจอดอยู่ตรงข้ามศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แล้วรถมันเปิดได้เพราะอะไรเจ้าของรถไม่ยอมล็อกรถเก่งคันนี้ครับ
เขาได้แว่นตาไปสองอันนะฮะหลังจากนั้นก็มีเจ้าของบ้านที่ติดกล้องเขาเห็นวิ่งไล่เลยครับ
ทั้งคนทั้งเจ้าของรถแล้วก็หมาของเขาวิ่งไล่คนร้ายไปนะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจของสพเมืองขอนแก่นก็สุดท้ายเอาหลักฐานทั้งหมดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ชื่อว่านายประสิทธิ์สินทรอายุสามสิบปีนะฮะก็โดนจับตามหมายสารของจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ก็ผิดข้อหารักทรัพย์นะฮะทีนี้เขาเนี่ยโดนจับได้พร้อมกับของกลางกระเป๋าหนึ่งใบนะฮะ
แว่นตาอีกหนึ่งอันนะเป็นแว่นตาแล้วก็แว่นกันแดดรวมเป็นสองอัน
คนนี้ถูกจับได้ในบ้านพักในซอยศรีมารัฐสิบชุมชนสามเหลี่ยมเทศบาลนครขอนแก่น
ผู้ก่อเหตุสารภาพผมทำจริงแต่เหตุผลผมมีนะคุณตำรวจคุณนักข่าว
เพราะอะไรเลิกกับแฟนครับ คบกับแฟนตั้งแต่ม สี่ จนเรียนจบปริญญา
แต่ผมเนี่ยด้านโดนจับใบแดงไปเป็นทหารเกณฑ์แฟนสาวที่คบมาเจ็ดปีขอเลิกครับ
โอ้โหอกหักเสียใจผิดหวังในความรักผิดหวังในชีวิตไม่มีงานทำ
ประชดชีวิตด้วยการตระเวนลักทรัพย์โดยจะเลือกรถที่รถจักรยานยนต์
ที่เขาชอบเก็บของไว้ในช่องเก็บเงินเก็บของต่างหน้ารถ
แล้วรถเก่งที่ไม่ยอมล็อกประตูพอได้เงินไปก็ไปซื้อขนม
แล้วถามไปซื้อทำไมก็แจกคนที่รู้จักไปทั่วนั่นแหละ

อยฮะ ว่าเดี๋ยวนั้นอื่นมันก็ได้เอาไปแปลงสารอีกเสียเวลาเขาบอกเงินเงินไม่ได้แปลงสารเอาท่องไปก็
ต้องไปขายอยู่ร้านโทรศัพท์ไปก็ต้องไปจำอยู่ร้านเสียเวลาอีก
ใส่บาตรอีก อืมมันเป็นไงก่อนชีวิตครอบครัวเฮา โอ้มันอธิบายยากอธิบายยากครับ มันบ่มีผู้ใดอยากอยากถือให้เจ้าของให้เป็นจั่งซี้หรอกครับ เป็นเลย

ไปใส่บ่เคยรักมีทุกคนเอิ้นกินอยู่ไอ้ปาก อืมก็หานั่งจนอายดัก
อยู่ว่างตากูเรามานั่ง โอ้ใช่หาคนนั่งเบื้องหน้า
ผมเห็นฮอดคนอยู่ข้างขาโอ้เขาไปกับผมดีเขาก็อยู่นำหรือว่าผมบ่ดีนะเขาจังไปผมคิดผมคิดคือพระเอกบ่
ผมก็อยู่กันตั้งแต่ม สี่ฮอดปีสี่พุ่นล่ะจังสิไปจากผม อ๋อแสดงตัวก็เรียนเนี่ยตัวนี้ เรียนเรียน ถึงเรียนจบบ่ ครับ พอดีเขาว่าเขาเขาสิจบปีสี่ผมก็ไปเป็นทหารเขาก็ไป
ผมผมก็ซื่อ อืม แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะไปก่อเหตุแบบนี้นะ นะฮะถึง แม้เป็นทหารเกณฑ์ อืมค่ะ
จบมาคุณก็เรียนต่อให้จบได้เพราะโดนใบแดงตอนปี

เดี๋ยวผู้หญิงก็มาเอง เออไม่ต้องไปประชดด้วยการขโมยของเขาแบบนี้หรอก
นะฮะทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสามรีกิจผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองขอนแก่นบอกว่าอะหลังจากที่ผู้เสียหายเขาร้องเรียนผ่านเพจขอนแก่น
ร้องเรียนอะไรไว้ที่นี่ตำรวจก็เลยแกะรอยจากหลักฐานที่ผู้เสียหายให้มาคือกล้องวงจรปิด
นะฮะจนกระทั่งทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ออกหมายจับเพราะว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยชอบไปขโมยของตามรถที่จอดริมถนน
นะฮะไปหาเศษเงินไปหาของตามช่องเก็บของได้เงินครั้งหนึ่งไม่เกินยี่สิบบาทหรอก
แยกทางกับแฟนนะฮะออกมาจากทางด้านของทหารเกณฑ์ก็ไม่ได้มีเงินอะไร
ไม่มีงานทำก็เลยก่อเหตุขโมยแบบนี้
สุดท้ายโดนจับกลุ่มดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ